คุณผู้ชมค่ะสะเทือนใจคนรักสุนัขจริง
ข่าวนี้เขาบอกว่าหมาตัวหนึ่งนี่นะถูกเจ้าของของมันนี่นะ
ทารุณตีหลายครั้งคราวนี้มันหนีหนีหัวซุกหัวซุนไปเข้าบ้านคนอื่นค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ยังโดนเจ้าของตัวเองเนี่ยนะไล่ตามมายิงอีกด้วยค่ะ
คือภาพวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่งนะคะบันทึกเหตุการณ์ขณะที่มีชายคนหนึ่งขับรถมาจอดหน้าบ้าน
ในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันมีหมาตัวสีดำนอนอยู่
แล้วพอมันเห็นหน้าผู้ชายคนที่ลงมาจากรถมันรีบเดินหนีนะ
แล้วก็ถูกชายคนดังกล่าวควักปืนไม่ทราบชนิดออกมาค่ะ
ยิงเปรี้ยงเข้าไปแล้วมันก็เสียงส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ยิงหมาตัวเองในบ้านคนอื่นขนาดว่าหมามันหนีแล้วยังตามมายิงถึงที่อะ
ทีมข่าวตรวจสอบไปยังคลิปต้นเรื่องค่ะมีการโพสต์ภาพหมาตัวนี้
มีบาดแผลถูกยิงที่ขาใกล้หางเป็นแผลใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ
สาวเจ้าของคลิปนี้นะให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าหมาตัวนี้
ไม่ใช่หมาของเธอหรอกค่ะแต่เป็นหมาของผู้ก่อเหตุ
มันโดนเจ้าของเนี่ยทำร้ายบ่อยเลยนะสังเกตได้จากรอยแผลบนตัวมัน
แล้วมันหนีมาอยู่ในบ้านของเธอเท่าที่ทราบมานะ
หมาตัวนี้เป็นหมาของแฟนเก่าของชายผู้ก่อเหตุ
เขาซื้อมาเลี้ยงด้วยกันตอนรักกันแต่พอเลิกรากันไป
ฝ่ายหญิงไม่ได้เอาหมาไปอยู่ด้วยหมาอยู่กับผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้นะฮะเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าอยากให้มีคนใจบุญเหลือเกิน
เอาหมาตัวนี้ไปดูแลหน่อยได้ไหมสงสารเหลือเกิน
เพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดว่าเธอไม่อยู่หมามันหนีเข้ามาในบ้าน
เจ้าของเข้ามาทำร้ายแบบนี้อีกจะมีใครห้ามใครช่วยมันได้หรือเปล่า
โดยสรุปถ้าฟังแบบนี้คือเป็นหมาที่แฟนเก่าซื้อมาเลี้ยง
แต่พอเลิกกันแล้วไประบายอารมณ์กับหมาเนี่ยเหรอ
โอ้โห สงสารมันเถอะครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับ